เอาส่วนวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะคะมีคนร้ายค่ะเข้าไปขโมยพระพุทธรูปองค์เล็กนี่นะคะ
ที่มีชื่อว่าพระศรีอริยเมตรัยทรงเครื่ององค์จำลองหน้าตัก ยี่สิบสอง นิ้วของวัดเลไลในท่าวุ้งลพบุรี
แต่ผ่านไปสองเดือนแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าหาไม่เจอแล้วไม่รู้ใครเอาไป
แต่จู่เมื่อวานนี้ค่ะมีคนนำพระพุทธรูปองค์จำลองนี้ไปวางไว้ที่ท่ารถริมริมถนน
แล้วเขาก็เลยชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่านั่นไงเจอของดีให้แล้ว
สิคือพี่ก็คิดถ้าเอามาวางแบบนี้สงสัยไม่รอดน่าจะโดนอะไรเข้าล่ะ
เจอของดีคือชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนี้นะคะ
ย้อนความให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่เขามีคนมาเอาไปเนี่ยเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พระพุทธรูปองค์นี้หายออกไปจากพิพิธภัณฑ์ของวัดถือว่าเป็นวัตถุมงคลล้ำค่า
ณช่วงเวลานั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บหลักฐานเข้าไปเก็บลายนิ้วมือเข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
รวมถึงสอบปากคำผู้ต้องสงสัยแต่ก็ยังหาตัวคนร้ายไม่ได้ค่ะ
คาดว่าตำรวจคาดว่านะน่าจะเป็นคนในวัดที่รู้เห็นเป็นใจเพราะเปิดประตูห้องพิพิธภัณฑ์ให้เข้าไปเอาพระพุทธรูปออกมา
และแถมพอเอาพระพุทธรูปออกไปมีการปิดล็อกกุญแจไว้เหมือนเดิมอีก
ก็เลยไม่พบพบร่องรอยการงัดแงะใดๆนะคะผ่านมาสองเดือนตำรวจไม่ได้เบาะแสใดๆนะคะ
กำนันตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่บอกว่ามีชาวบ้านไปเจอแล้ว
ไปเจอแบบไม่ได้เจอกับคนร้ายนะไม่ใช่ไปตามตัวคนร้ายเจอแล้วไปเจอของกลางอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ไปเจอพระศรีอริยจำลององค์นี้ วางทิ้งไว้สาราริมทางริมถนนสายท่าโขลงบ้านหมี่ค่ะ
ตอนแรกไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่ไปตรวจสอบก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่
สรุปใช่จริงเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวกับของทางวัดไลค่ะ
ที่คนร้ายมาเอาไปเจ้าหน้าที่รีบเลยค่ะเอาไปคืนวัด
และทันทีที่ชาวบ้านทราบข่าวก็คือมานั่งกราบไหว้แบบนี้นะคะ
ด้วยความดีใจค่ะบางคนถึงกับร้องไห้ออกมาเลยนะคะ
นายสุชาติชิดชอบอายุห้าสิบหกปีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำหลังวัดไลค่ะ
เปิดเผยทั้งน้ำตาบอกว่าดีใจมากที่ทราบว่าได้พระศรีอาริคืนมา
พูดไม่ออกค่ะเพราะพระศรีอริจำลององค์นี้อยู่คู่วัดไลมานาน
ศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ส่วนคนร้ายแอบเอามาวางคืนที่สาราริมทาง
เชื่อว่าชาวบ้านเชื่อว่าเชื่อว่าจะต้องไปเจอของดีอะไรสักอย่างทนไม่ไหวเลยต้องเอามาคืนนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของอาถรรพ์ถือว่าเป็นการโดนใจ
แล้วเขาก็เล่าประวัติด้วยนะคะว่าพระพุทธรูปองค์นี้สร้างขึ้นสมัยราชการที่๕
เป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองชาวบ้านนับถือกันมาแต่โบราณการค่ะ
อย่างไรก็ตามดีใจนะดีใจที่ได้คืนนะคะ
นี่แหละฮะเขาบอกว่าถ้าถ้าไปเที่ยวนะนี่ไม่ใช่เรื่องของขโมย
ถ้าไปเที่ยวไปเจออะไรก็อย่าไปหยิบกลับมาบ้าน
ใช่ที่เกาะที่เกาะตะรุเตาอะค่ะมันจะมีหินดำเขาบอกอันนั้นก็ห้าม
แต่ละพื้นที่เขาจะมีความเชื่อแบบนี้แตกต่างกันไป